อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม

ก็เป็นหนึ่งบทเพลงนะครับที่น้องมิ้วเอามาฝากนะครับ

เรายังมีอีกท่านหนึ่งนะฮะเป็นนักสู้รุ่นจิ๋วเหมือนกัน
คุณผู้ชมคงจำได้นะครับ

คือนักสู้รุ่นจิ๋วของเราคนนี้นะคะบอกได้เลยว่า
ชีวิตของเธอค่อนข้างน่าสนใจเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะคะ
สมัครมาในรายการของเราเพื่ออยากจะช่วยคุณแม่

เป็นคุณแม่ที่เลี้ยงเธอมาแต่อ้อนแต่ออก
ชมภาพเรื่องราวชีวิตของเธอกันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดวงเพชร นามสกุลกัญญาพันธ์
ชื่อเล่นชื่อน้ำเพชร อายุ สิบ ปีค่ะ
มาจากจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ครอบครัวของหนูมีทั้งหมดสองคนค่ะ
มีแม่ มีหนูค่ะ
แม่ยุพาคนนี้ไม่ใช่แม่ที่แท้จริงของหนูค่ะ
เพราะว่าแม่ที่แท้จริงของหนูยกหนูให้แม่ยุพาเลี้ยงค่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าแม่ที่แท้จริงของหนูคือใคร
ครั้งแรกที่ได้อุ้มเด็กคนนี้นะโอ้มีความอบอุ่นมาก
เหมือนกับว่าอืมบอกไม่ถูกเลยน้ำตามันไหลใส่เด็กเลยอะ

ตอนนั้นก็คิดว่าได้รับมาเป็นลูกแล้วต้องเลี้ยงให้ดี
ต้องรักให้ดีเหมือนลูกเราเอง
สงสารเวลาแม่เขารีดผ้าอะไรอย่างนี้แม่เขาไม่ค่อยมีเวลาพักมาเล่นอะไรอย่างนี้กับหนูเลยค่ะ
หนูไปปั่นจักรยานส่งผ้าค่ะ หนูจะถือผ้ามือเดียวค่ะ
หนูไม่กลัวหรอกค่ะ หนูอยากช่วยแม่มากกว่าค่ะ
ทำไมเราถึงก้มลงไปกราบคุณแม่ยุภาเลย
ก็หนูดีใจมากเลยค่ะที่ว่าแม่แท้ๆของหนูยกหนูให้แม่บุญธรรมเลี้ยง
ถ้าแม่เขาไม่ยกให้แม่บุญธรรมเลี้ยงแล้วหนูจะเป็นยังไงบ้างวันนั้นที่หนูได้ครบอายุห้าขวบแล้วค่ะ
น้ำเพชร หนูจิตใจดีมากลูก
ถามคุณแม่ดีกว่าว่าคุณแม่ป่วยเป็นอะไรบ้างตอนนี้
ไม่เคยวัดไม่เคยไปตรวจค่ะแต่ว่าแม่เวียนหัวบ่อยอยู่ๆกินอิ่มหรือว่ามันเหมือนสุขสบายทุกอย่างกินอิ่มใหม่ๆก็เป็นลม
เวลาอยู่บ้านหนูก็บอกว่าแม่สู้ๆนะทำงานให้ดีที่สุด ถ้าแม่ไม่ไหวแม่ก็พักก่อนก็ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ

เคยบอกค่ะแต่แม่เขาก็บอกว่าไม่หยุดแม่จะสู้เพื่อลูกไปตลอด
ถ้าเกิดคุณแม่หยุดก็จะไม่มีรายได้เข้ามาที่บ้าน ไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่าเทอมเรา

น้ำเพชรจะตอบแทนบุญคุณแม่ด้วยการทำอะไรได้บ้าง
ช่วยแม่ว่ารีดผ้าอย่างนี้หนูไม่อยากให้แม่ทำอะไรเลยค่ะ
ให้แม่นั่งอยู่เฉยๆว่าทำอะไรเรื่อยไปของแม่ไปแต่
หนูจะทำงานของแม่ที่แม่เคยทำหนูจะทำให้หมดทุกอย่างค่ะ

งั้นวันนี้มีหนึ่งอย่างที่น้ำเพชรทำให้คุณแม่ได้ คือร้องเพลง นานนานให้เราเดินตามฝัน
วันนี้น้องน้ำเพชรรับจากรายการของเราเงินทุนสู้ชีวิตนะครับหนึ่งแสนบาทครับ
มาดูชีวิตเกิดใหม่ ชีวิตหลังจากออกรายการของเราไปแล้วของเธอกันจากปากของเธอเลยนะครับ
มาพบกับน้องน้ำเพชรครับเชิญครับ

โอ้โห

ยืนตรงกลางยืนตรงกลางยืนตรงกลาง
ไม่เจอตั้งนานน้ำเพชรตัวสูงมากเลยอะมาตอนก่อนยังตัวแค่นี้อยู่เลย

ใช่ค่ะ อันนี้เป็นชุดนานาชาตินะคะ

รองเท้าคนไทยซื้อให้ค่ะ แต่เสื้อผ้านี่คนต่างประเทศซื้อให้ค่ะ
ไม่ใช่ประเทศธรรมดานะคะ ของประเทศกัมพูชาค่ะ

คือทีมงานแอบกระซิบว่ามีแม่ยกเป็นคนกัมพูชา
ขอบคุณภาษากัมพูชาต้องพูดว่าอะไรนะคะ

ขอบคุณครับขอบคุณเจริญเจริญนะฮะ
นั่งอยู่ข้างล่างนั่นคุณแม่นะฮะ
ต้อนรับคุณแม่กันก่อนคุณแม่ยุภานะครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณแม่

ผมยาวค่ะมีเขาตัดให้ค่ะ
มีคนตัดให้เป็นผมบ๊อบน่ารักเลยคุณแม่ค่ะ เขาบอกว่าให้เปลี่ยน

จากที่เดิมที่เราเคยคุยกันไม่กล้าไป
เริ่มจะเป็นโรคหัวใจค่ะ
อาการเริ่มแรกที่เป็นโรคหัวใจ
คือเดิมที่มารายการของเราคุณแม่ก็ยังไม่ทราบว่าป่วยเป็นอะไรกันแน่

แล้วก็กลัวด้วยว่าไปตรวจแล้วจะเป็นยังไง
ถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเขาจะไม่มีคนอยู่ด้วย
แต่สุดท้ายตัดสินใจไปตรวจ

คือว่าดีใจมากก็จะช็อก
เสียใจมากแบบว่ากลัวไม่ได้
ไม่ได้อะไรทำอะไรไม่ได้ดั่งใจก็จะช็อกจะวูบ

ก็จะได้ปฏิบัติตัวถูกนะคุณแม่นะ
สบายใจแล้วนะคุณแม่ก็ไปพบคุณหมอแล้ว

ที่ดีใจที่แรกก็คือ
กลับไปได้พาแม่ไปหาหมอเลยค่ะ ค่ะ

เหลือเท่าไหร่จ๊ะ เหลือเท่าเดิม

ทำไมเหลือเท่าเดิมอะคะคุณแม่เราเอาเงินไหนใช้กัน
ก็เงินเข้ามาบริจาคถึงบ้านค่ะ

มีคนเอาเงินมาบริจาคให้ถึงบ้านเลย ใช่ค่ะ

ที่บ้าน แล้วก็มาดู น้อง ค่ะ คนละพันสองพันค่ะ

จำชื่อท่านผู้ใจบุญได้ไหมคะ

เพราะว่ามันหลายคนค่ะ โอ้มีมาหลายคนด้วย

บริจาคทางบัญชีตรงของคุณแม่นะคะ

ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ใจบุญทุกท่านด้วยนะคะ
แล้วมีอะไรอีกไหมครับคุณแม่ที่เป็นสิ่งที่ดีเข้ามา
ก็เป็นโทรไปบอกว่า
ก็ถามแม่อยากได้อะไรไหมกระเป๋าไหมเสื้อผ้าไหม
แม่บอกว่า ก็อยากได้อยู่หรอกแต่
แต่ว่าไม่ซื้อค่ะมีแล้วที่บ้าน
เขาบอกว่าไม่เป็นไรตั้งใจจะให้น้อง
ไซส์แม่ไซส์อะไรไซส์น้องไซส์อะไร
เดี๋ยวจะส่งไปให้แม่ก็ไม่ทราบว่าส่งไปจากจากไหนอะ

แล้วก็ถามแม่เอาชามไหมหม้อไหม

มันพอมีอยู่แล้วแล้วก็บอกว่า
อยากได้อะไรเพิ่มเติมไหมแม่ก็บอกว่า
หม้อหุงข้าวอันเก่ามันมันพอหุงได้แต่ว่าอยากได้

อันเสื้อผ้าเรื่องของเป็นครีมเป็นอะไรดูแลให้น้องน่ารักน่ารักกว่าเดิมอะ
เขาก็จะให้ไปส่งปรายศนีย์ไป ค่ะ
ดูมีความสุขขึ้นโดย เฉพาะคนนี้แหละ ค่ะ

ดูไม่ใช่แค่ตรงนี้โตขยายด้วย

ใช่ค่ะ เพราะว่ามีคนใจบุญค่ะ
พาหนูไปกินหมูกระทะด้วยฟูจิด้วยชาบูด้วย
เอ่อภูเขาไฟด้วยไอติมด้วยพาไปร้องคาราโอเกะด้วย
ทำไมเขารู้นะว่าเราเป็นทิศทางสายนี้
เป็นทิศทางสายที่แบบว่าอุ๊ยอร่อยจังเลยอะไรแบบนี้

มีวันก่อนเขาพาหนูไปกินก๋วยเตี๋ยวค่ะมันก็ชามเล็กค่ะ ครับ ค่ะ

ก็น้ำเพชรก็เขาพาไปกินอะเนาะเราก็ทานด้วยความเกรงใจนั่นแหละ

เขาว่าเราว่าทานไม่อร่อยใช่ไหมล่ะ
เราก็ต้องทานให้มันสมกับที่เขาพาเราไปเดี๋ยวเขาจะว่า
ใช่ไหมเราก็ต้องตอบแทนโดยการทานไปทั้งหมดกี่ชานคะ

น้ำเพชรช่วงนี้มีความสุขมากเลยแล้วได้ทำอะไรตามความฝันบ้างหรือยัง
ได้ไปเปิดหมวกหาทุนการศึกษาหนูแล้วก็
ถ้าได้ทุนการศึกษามาก็คือเอาตังค์ให้แม่ค่ะ
ไปเปิดหมวกอยู่ย่านไหนอย่าทับไลน์ของพี่นะ

แถวบางครั้งก็จะไปแถวตลาดเขาระยาค่ะ
ตลาดเขาระยาจันทบุรีใช่ไหม

แถวในย่านจันทบุรีโอเคไม่ทับลายเราเรายินดีกับเธอด้วย
งั้นก็เรียกว่าชีวิตความเป็นอยู่ทุกวันนี้ดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นค่ะแบบนอนตาหลับเลย

คุณแม่จากเรื่องราวชีวิตของคุณแม่
ตอนก่อนครั้งแรกที่เราเจอกันมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายที่สร้างทุกข์ให้คุณแม่
มาเจอเด็กน้อยตัวเล็กคนนี้ที่เขาขับรถมาส่งให้
แล้วมาอยู่ในอ้อมกอดของแม่แม่ตัดสินใจรับเลี้ยงไว้
จนมาถึงทุกวันนี้ได้อยู่ด้วยกัน
มันเป็นอะไรที่สุดแสนมหัศจรรย์จริงนะคะ
แล้วก็ทำให้ชีวิตของคุณแม่ดีขึ้นจริง
ชีวิตของทั้งคู่ดีขึ้นจริงคุณแม่
แล้วตอนนี้คุณแม่ยังรีดผ้าอยู่ไหมฮะ

แล้วบ้านเช่าล่ะคะได้เช่าอยู่ที่เดิมไหม?
เช่าอยู่ที่เดิมก็มันยังไม่มีบ้านก็ต้องอยู่ที่เดิมไม่ไปไหน
แต่ว่ามีไปพาน้องไป เปิดหมวก ครับ
บางทีเลิกเรียนรีบทำการบ้านเสร็จชั่วโมงเดียว
ถ้ามอเตอร์ไซค์ไปไม่ได้เพราะมันต้องมีลำโพงด้วย

ถ้าอุปกรณ์ไหนจะไมค์ไหนจะอะไร

ก็ได้เป็นข้าวของเป็นถุงปุ๋ยบริจาค

บางทีก็ต้องเอา มากองไว้ข้าง

เก็บไว้เก็บไว้เผื่อมีโอกาสได้เจอบ้านหลังเล็กสักหลังหนึ่งที่เราซื้อไหว
จะได้มีบ้านอยู่กันสองคนแม่ลูกจะได้ไม่ต้องเช่าบ้านอยู่โอเคไหม

รอวันขยับขยายได้มีพื้นที่ได้มีบ้านเป็นของตัวเอง
แต่ยังไงตอนนี้ก็คือว่าต้องขอบคุณท่านผู้ใจบุญทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ใจบุญที่ตรงไปหาที่บ้านเช่าเลย
โอนเงินก็ตามหรือตามตลาดนัดก็ตาม
หรือตามตลาดต่างที่เดินไปแล้วเข้ามาทักทายเนาะคุณ
เขาค้าขายอาจจะไม่สะดวกเรื่องเงินทอง
แต่ว่าด้วยความที่เขาอยากจะช่วยจริง
พอเห็นภาพชีวิตของคุณแม่กับน้องไปแล้วเนี่ย
บางทีก็เข้ามาขอเบอร์ใช่เบอร์นี้หรือเปล่า
น้องกับแม่ยังติดดินเหมือนเดิมเนาะ
เอาเสื้อผ้าใหม่ไหมมีแต่เสื้อผ้ามือสอง

แม่ก็บอกไม่ต้องหรอกเสื้อผ้าที่ใส่อยู่ทุกวันก็พอแล้ว
ไม่ได้ต้องเอาใหม่ก็ซื้อให้แม่
ชุดสองชุด ชุดนี้ค่ะที่ ชุดนี้ สองชุดชุดนี้ด้วยนะคะ สวยมากเลยคุณแม่ แล้วก็แน่นอน
อันนี้ก็เป็นชุดแฟนคลับจากเพื่อนบ้านเรา
ประเทศอะไรนะลูกกัมพูชา

ชีวิตเราถึงจะเปลี่ยนไปไม่เยอะแต่ก็ถือว่าเปลี่ยนไปมาก
เปลี่ยนแบบค่อนข้างดีเปลี่ยนแบบช่วยเหลือเกื้อกูลกันกับคนไทยทั้งประเทศ
ลูกมีอะไรอยากจะบอกคนที่ดูอยู่แล้วก็คนที่คอยช่วยเหลือหนูบ้าง

ก็อยากจะขอขอบคุณนะคะ ผู้ชมทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้หนูค่ะ
แล้วก็ ให้ เงินหนูอยู่กับแม่สองคนค่ะขอขอบคุณมากๆ

ค่ะ คุณแม่ล่ะคะ
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณร้องได้ให้ล้านก่อนค่ะ
ที่ช่วยสนับสนุนน้องกับแม่ที่ได้มายืนอยู่จุดนี้
แล้วก็กำลังใจทั่วประเทศรู้จัก กับไม่รู้จักแม่ก็ไม่รู้
แต่ว่าโทรไป ถามโทรไปชม
โทรไปให้กำลังใจแม่กับน้องอยู่บ่อยจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
เป็นกำลังใจให้น้องกับแม่มาตลอดขอบคุณมากค่ะ
ชื่นใจจัง ชื่นใจในวงการของเราก็ยังมีแฟนคลับเยอะแยะ หลายคน ก็หลายคน
บอกเลยว่าไม่แน่นะยอดเงินบริจาคของน้ำเพชรเนี่ย
อาจจะมีคุณอาดวงดาวจารุจินดาเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้
เพราะว่าเธอดูรายการของเราเป็นประจำแล้วก็โอนเงินให้กับน้องอยู่แทบทุกคนเลยนะคะ
ต้องกลับขอบคุณคุณอาดวงดาวด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะคุณอาดวงดาว ขอบคุณคุณดวงดาว
ว่าเป็นแฟนคลับจริงแล้วก็คงยังมีอีกหลายท่าน
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างดีอีก ชีวิตหนึ่งนะครับที่เราก็มีส่วนช่วยแล้วเราก็
เพื่อนกับทางรายการหรือว่าเป็นเพื่อน
ได้ต่อชีวิตกับเพื่อนที่มาออกรายการ ได้รู้จักกันคุยกันเล่น เฟซเล่นไลน์กัน ครับ อ่า

ดีใจกับเขาดีใจภูมิใจกับเขา
ที่ชีวิตเขาก็จะได้เปลี่ยนเหมือนเรา

คนที่มารอต่อคิวถ่ายรายการเนี่ย

ชีวิตคนเราก็คล้ายกันไป

ไม่ว่าขออะไรก็จะให้ได้หมดเลยไหมคะ

นี่คนหรือนางฟ้าคะเนี่ย

สัญญามาก่อนว่าขออะไรก็จะให้หมด
เธอได้สัญญากับฉันแล้วนะเด็กน้อย
พี่เป๊กขอฟังเพลงจากน้ำเพชรสักหนึ่งเพลงได้ไหม

เอาเป็นเพลงแบบเร็วช้ามัน
มันหวานเนิบเต้นง่วงได้ป่
ได้ค่ะ

ก็มาฟังผลงานเพลง
จากน้องน้ำเพชรคนนี้นะฮะ

อันนี้ขอมันเต็มที่ไม่ต้องห่วงว่าร้องผิดร้องถูกนะ

ตบมือหน่อย
ตาฮักปานนี้ให้คารีมาต้องได้
บ่ดังสื่อใส่นอ ยี่ห้ออีหยัง
ปกติก็เป็นคนเงียบเงียบ
นั่งพับเพียบคือผ้าพับไว้
เป็นสาวสไตล์กุลสตรี
แต่มื้อนี้อดใจบ่อยู่
ได้มาเห็นผู้บ่าวรูปหล่อ
คือคักแท้นอติดต่อให้แน่
กามาเทศยิงลูกศรปากลง
กลางใจเสียจังได้
ห้ามไว้ก็บ่อยู่

ฮักปานนี้ให้คารีมาต้องได้บ่
จังสื่อใจน้อ ยี่ห้ออีหยัง
เป็นตาตั้งเอาหาย

วันมาแลกเฟซไลน์กัน
สิเฝ้าทำคะแน
อยากมีแฟนคือไอ้เว้าแบบบ่

เขาเอิญที่รักได้บ่

เป็นจังหวะยามสบตากับไอ้ายคนหล่อ

คนนี้หนูมัก

กามเทพยิงลูกศร
ปากล่องกลางใจเสียจึงได้
หาไว้ก็บ่อยู่
เป็นตาหักปานนี้
ให้เคอรี่มาตรงได้บ่

ยี่ห้ออีหยัง
เป็นตาตั้งเอาให้

วนมาแลกเฟซไลน์กัน

อยากมีแฟนคืออ้ายเว้าแบบบ่

ที่รัก ได้บ่
ใจมันเต้นว่าเป็นจังหวะ
ยามสงกลางกับไอ้คนหล่อ

ก็นี่หนูมัน

ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต